เขาบอกว่าอาหารที่นี่น่ากินน่าทานมาก

ปิ้งไก่ข้าวเบื่อ
หน้าตาเป็นไงไปดูหน่อยฮะ ไก่ ไก่ย่างถูกเผา เจ้าแล้วจะโดนไม้เสียบ เสียบตูด

ร้อนจริงนี่ไก่ย่างกำลังถูกย่างอยู่

เป็นเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์ไปแล้วตอนนี้
ใครที่มีแพลนจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่นี่
แนะนำเลยนะต้องไปหาทานกันให้ได้
เมนูนี้มันโด่งดังในโลกโซเชียลกันเป็นอย่างมาก
เวลาเข้าอินเทอร์เน็ต

หาไปว่าไปจังหวัดเพชรชบูรณ์จะไปกินอะไรดี

ถามอากูก็คือกูเกิล

ก็จะเด้งขึ้นมาเมนูนี้เลยครับ

โอ้โหมีเหรอรายการตลอดข่าวจะอยู่นิ่งเฉยได้เมื่อรู้แบบนี้

เขาบอกว่าปิ้งไก่ข้าวเบื่อคือไก่ปิ้งที่ห่อด้วยข้าวเหนียวกะทิและเครื่องแกง

เฮ้ยรู้ไหมราคาเท่าไหร่

โอ้โหบางคนอ้าปากหวอน้ำลายไหลเลย
บาทดูไก่ชิ้นใหญ่มากนะนั่นน่ะ
ขายไปได้ยังไงเนี่ยไม้ละสิบบาทถูกมาก
แล้วเขาบอกว่าอร้อยอีกด้วย
ส่วนผสมข้างในนี่นะคุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมว่ามันมีอะไร

ยังไม่บอกอยากให้ไปติดตามกันต่อเนื่องเลยในวันพรุ่งนี้
กับตลอดข่าวของเราวันเสาร์สิบเอ็ดโมงตรงพลาดไม่ได้
พอไปดูนะผมจะบอกหมดทุกอย่างเลยว่า
ปิ้งไก่ข้าวเบื่อเนี่ยเขาทำกันยังไง
ส่วนผสมข้างในมีอะไรบ้างแล้วไปซื้อหากันตรงไหนในจังหวัดเพชรชบูรณ์

กันให้ได้แล้วที่สำคัญนะนอกเหนือจะได้รู้เรื่อง
นี่ฉันเห็นคุณหยิบเสื้อนึกว่ายังจะได้ลุ้นเอาเสื้อไปตากให้คุณให้แห้งด้วย
ให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามในวันพรุ่งนี้
ไปดูกันหน่อยนะตลอดข่าวของเราวันเสาร์และอาทิตย์
โอ้โหไม่ได้หาง่ายอย่างที่บอกนะ
เป็นเสื้อจากเสื้อนาโนยนะใส่แล้วสบาย

ระบายอากาศดีด้วยไม่ใช่ว่าซักไม่ได้นะไม่เปียกน้ำ
คือเวลาฝนตกเนี่ยน้ำจะไม่ซึมมันจะกลิ้งได้
ถ้าคุณชนะใส่เนี่ยกลิ้งได้ตลอดเวลา
คือเพราะว่าน้ำมันยังไงมันคือ

ตัวใหญ่ ก็ กลิ้ง ได้ คุณว่าจะกลิ้ง ไปกลิ้งมา อะเนี่ย
ใส่ได้ทุกสภาพอากาศจริง